เพราะเราคือลูกของพ่อ
ท่านเป็นครูที่ดีที่สุดในโลกอะ ทุกคนก็เสียใจเหมือนผมนะครับ เพราะว่าท่านตากตำทำงานหนัก
มานานนะครับไม่ว่า ที่ไหนกันดารท่านก็จะไปเยี่ยมแม้กระทั่งพื้นที่ที่อันตราย
เป็นในหลวงที่ทำงานหนักเพื่อประชาชนมาตลอด
เพราะว่าป้าก็อายุเกือบเจ็ดสิบแล้วอะ
ก็ดูท่านมาตลอดท่านตามหลักแล้วท่านไม่น่าจะทำงานหนักถึงขนาดนี้อะ
แต่ว่าเพราะว่าท่านรักประชาชน
เพราะเราคือลูกของพ่อ
รายการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ความทรงจำ
ที่ลูกประชาชนชาวไทยมีต่อพ่อของแผ่นดิน
เพราะเรามีพ่อหลวงเป็นที่สุดในดวงใจเหมือนกัน
เพราะเราทุกคนคือ ลูกของพ่อ
ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป
ให้พอเพียงก็หมายความว่ามีกิน มีอยู่ ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่หรูหราก็ได้
แต่ว่าพอแม้บางอย่างอาจจะดูฟุ่มเฟื่อย
แต่ถ้าทำให้มีความสุข ถ้าทำได้ก็สมควรที่จะทำ สมควรที่จะปฏิบัติ
คือพระราชดำรัฐตอนหนึ่งของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
พระบรมราโชวาทนี้ที่ช่างไก่ช่างนอกราชสำนักคนหนึ่งใช้เป็นหลักยึดในการดำเนินชีวิต
หลังจากได้ถวายงานซ่อมฉลองพระบาทให้ในหลวงรัชกาลที่
เก้า ผมนายสนไกรแน่นศรีนิน ช่างซ่อมฉลองพระบาท นอกพระราชสำนักของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ก็ภูมิใจในการได้รับใช้พระองค์ท่าน เพราะว่าการได้รับใช้เนี่ย
ผมก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อน
ว่าผมจะมีโอกาสนะครับ
ผมก็เปิดร้านธรรมดานี่แหละ
แต่บังเอิญวันนั้นก็แปลกตรงที่ว่าสังเกตเห็นรถตู้มาจอดตรงข้ามกับหน้าร้านนะครับ
แล้วก็ มาสองคนอีกคนหนึ่ง ก็ประคองถุงผ้าลายสก๊อต มา ตรงตรงเข้ามาในร้านผม
ก็เสร็จแล้วพอมาถึงโต๊ะ
ที่ผมทำงานเขาก็ก้มลงกราบกราบแล้วก็ อ่า
ยังไม่ทันล่วงออกมาแล้วเขาบอกว่าไม่รู้ซ่อมได้หรือเปล่า
แล้วผมก็สงสัยว่าเอาอะไรมาให้ผมล่ะเข้ามาเนี่ยแบกก้มลงกราบ
เขาบอกว่า รองเท้าขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แค่นั้นผมก็ดีใจและขนลุกแบบแบบดีใจ
มันบรรยายไม่ได้นะครับก็ผมก็ไม่ลังเลว่าซ่อมได้
แต่ไม่รู้ว่าอาการขนาดไหนนะครับ
พอรับไว้แล้วเจ้าหน้าที่กลับไปแล้วก็ผมก็ไม่รู้จะไว้ยังไง

ของผมเองมันก็เล็กๆก็
นึกไปนึกมาก็หาวิธีก็เลยให้ลูกน้องไปซื้อพานมาให้ใบหนึ่ง
แล้วก็ผ้าเหลืองแผ่นหนึ่ง มา คลุมปูแล้วก็ เอาฉลองพระบาทไว้บนนั้น
แล้วก็ ก็ หาที่เก็บสูงสุดก็คือชั้นชั้นสูงสุดของที่ร้านมันก็เล็กนะครับ
คืออาการของ ของรองเท้าฉลองพระบาทเนี่ย เป็นซับใน หลุดหมด
แบบรองเท้าเก่ามากเก่า ถ้าเป็นของคนธรรมดาผมก็แนะนำเป็นเลือกอย่างอื่นแล้ว
บอกว่าให้ตัดใหม่คุ้มกว่าที่จริงผมเคยคิดว่า
ในหลวงคงจะใช้รองเท้าทองรองเท้าอะไรลักษณะนั้นนะครับ
แต่ไม่ใช่ แต่กลับมาคู่ที่สี่เนี่ย
คราวนี้เชื่อได้เลยว่าพระองค์ท่านแน่นอนเลย
รองเท้า เละมาเลยอะ เละซะจนมัน ในความรู้สึกว่า
มันน่าจะไม่ใช่ของพระองค์ท่านนะลักษณะนี้
พูดถึงพระองค์ท่านพูดบอกว่า
อยากจะได้รองเท้าใหม่สักคู่สวยๆอะไรอย่างนี้นะ
ก็มีคนจัดหาให้อยู่แล้วแต่ว่า พระองค์ไม่ทรงเลือก
เลือกที่จะ ซ่อมของมีแล้ว ก็นำไปซ่อม
พอใช้ได้ก็ใช้ไปอะไรอย่างนี้

แผ่นรองก็จะมีรอยพระบาทประทับอยู่ข้างบนแผ่นนี้

ผมเวลาทำนะก็นึกถึงว่า
พอเราออกมาเห็นเห็นรอยพระบาทก็มีความรู้สึกว่า
ดีใจอย่างสุดขีดนะเพราะว่า นี่เราได้
ฝ่ารอยฝ่าพระบาทไว้ที่ร้านเราดีกว่า
เรากราบไหว้บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลอะไรอย่างเงี้ยก็ในใจก็นึกไปแบบนี้แล้วก็

มาเห็น โอ้โหโอ้โหทั้งนั้นเลยว่า ใช้
ใช้งานหนักถึงขนาดนี้เหรออะไรอย่างนี้
ท่านเนี่ยทำงานหนักแน่
นงอะไรก็ทุกคนก็เห็น
ไปจริงเดี๋ยวโครงการไป
ก็ โอ๊ย พระองค์
จะเอาเวลาไหนนอนพักผ่อน

ก็คิดไปเป็นแบบว่าถ้าเป็นเรา คงเหนื่อยสายใจแต่ขาดแต่ว่าพระองค์
ไม่เคยเห็นบ่นเลยบางที นักข่าว ไปถ่ายรูป
พระองค์ท่านคงคงเหนื่อยอะมี เหงื่อละอะไรมาอย่างเงี้ย
พระองค์ท่านก็ไม่ปรีปากว่าคือเหนื่อยแต่ว่า
ท่านกลัวคงจะกลัวพระสงฆ์นิกรของพระองค์เป็นห่วงมากกว่า นี่แหละคือ
ในหลวงของเราทุกอย่างทำเพื่อพระสงฆ์นิกรจริงๆ
จนถึง นาทีสุดท้าย

มันเป็นเรื่องรักความดี
มันเป็นเรื่องที่

ท่านเป็นองค์ที่ ทรงงานหนัก และ เป็นเยี่ยงอย่าง ให้เราปฏิบัติตาม ในด้านเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะ
ช่างไก่ก็ก็ทำแล้ว

เพราะว่า เศรษฐกิจพอเพียงนี้ ปฏิบัติได้แน่นอน
ถ้าเราเกาะกลุ่มกันเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท
ก็จะรอดทุกคน
และทุกคนก็จะ เจริญรอยตาม ที่ตอนเหมือนที่ตอนท่านอยู่
ก็ คนไทยก็จะมีความสุข หลัก นำใจ เพื่อ

แม้วันนี้จะเหลือเพียงแต่รอยทางที่พ่อสร้างไว้
แต่เชื่อว่าถ้าลูกทุกคนเดินตามรอยทางและคำสอนของพ่อ
เราจะพบแต่ความสุขที่ยั่งยืน

ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ
จะสุขกายและใจจนเพียงพอ
ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่
ก้าวตามรอยพ่อไป
คือความสุข